เมืองทองเล่นในบ้านพบกับทางราชบุรีนะครับ

เช็คมาแล้วบอกว่าจังหวะนี้นะครับมีการทำฟาวกัน
ปวีไปเล่นนอกเกมใส่ชาติชายครับแล้วก็ย้อนให้จุดโทษ
ใบเหลืองปวีวิเล่มป๊อปยิงเข้า หนึ่งศูนย์ จากนั้นตีเสมอครับ
แดเล ยิงทีมเก่านะครับ หนึ่งหนึ่ง จบครึ่งแรก
แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังครับเหลืออีกสิบนาที
วิลเลียมป๊อปมามง ให้ทางเมืองทองแซงนำอีกครั้งหนึ่งครับ เศษนะครับสอง ขึ้นไม่
สองต่อหนึ่งเป็นประตูชัยเก็บสามคะแนนแรก
ในระดูการนี้ครับกิเลนพยองแข่งสามนัดมีห้าแต้มอยู่ที่สี่
ส่วนราชบุรีสี่นัดมีสี่แต้มอยู่อันดับเก้าครับ โปรแกรมวันนี้คู่บิ๊ก
เลยนะครับแบงคอกพบกับบุรีรำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ขอนแก่นยูเนเต็ดพบกับทางชนบุรีครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา
แล้วก็ เชียงรายยูเนเต็ดเจอกับประจวบในเวลา สิบแปดนาฬิกาเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของฝ่ายจัดฟุตบอลอาชีพเวียดนามนะครับที่เคยมีประเด็นว่าอาจจะตัดจบแล้วก็ให้ฮองแอร์ไลน์เป็นแชมป์เนี่ยนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับฮองอันอันเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงนะครับ
แข่งสิบสองนัดต้องพลาดแชมป์ไปนะครับเขาบอกว่าไม่มีมติการมอบแชมป์แล้วก็ปรับตกชั้นหรือว่าเลื่อนชั้นครับ
ล่าสุดโค้ชซิโก้ก็ได้โพสต์ อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ
บอกว่าไม่เป็นไรนะครับฉันยังอยู่ที่นี่อีกนาน
ก็เป็นข้อความเวียดนามเพื่อเป็นการปลอบใจแฟนบอลฮองอันจาลา
และยืนยันว่าจะคุมฮองอันต่อในระดูการหน้าคือกลบกระแสเลยครับ
หลังจากถูกเชื่อมโยงว่าอาจจะเปิดตัวเป็นกุญสือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วว่าโคสิโก้ยังอยู่ที่เวียดนามต่อ
ยันว่าไม่มีความคิดที่จะเลิกเล่นฟุตซอลในตอนนี้นะครับแล้วก็จะพยายามทำงานหนักเพื่อให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นในฟุตซอลโลกครั้งต่อไปในอีกสามปีข้างหน้า

โดยการแพ้ให้กับคาซักสถานไปศูนย์ต่อเจ็ด
สุภวุฒิก็บอกนะครับว่าต้องกลับไปซ้อมให้หนัก

ฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นเตรียมจะเดินทางกลับไทย

ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่
ให้กับสโมสรในวันที่เก้าตุลาคมนี้ต่อไปครับ